เมื่อกี้กำลังเท้าความกันนะว่าเราอยู่ในวงการมาตั้งนานเคยเจออาจารย์หรือเปล่า
ตุ๊กตุ๊กเคยเจออาจารย์อาจารย์เคยดูดวงให้หรือยังตกลงเคยดูไหม

วงอะไม่เคยดูแต่หนูว่าเป็นแบบเป็นเราเป็น
ตามมากกว่าใช่เราจะเห็นอาจารย์ตลอด
มาเรามาดูพื้นดวงไหนก็ไม่เจอกันแล้วอยู่ในวงการกันมาตั้งนานนม
แต่เวลาที่เกิดเนี่ยเกิดก่อนพระฉันเพลเนี่ย
ก็ลักษณะก็เลื่อนไปอยู่ในราศีมีน
ทีนี้เมื่อมาดูอย่างละเอียดลักษณะอยู่ราศีมีน

เพราะฉะนั้นตัวคนที่เกิดในราศีมีนก็จะมีนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบรักความสะอาด จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นเฮ้ยเป๊ะ
แล้วทีนี้ตัวของตุ๊กเนี่ยเกิดวันจันทร์นะเกิดวันจันทร์ส่งผลให้ตามทักษาบริวารอายุเดชศรีนะ
ส่งผลให้ทักษาเนี่ยเป็นมูระตามทักษาเพราะฉะนั้น ตนุเป็นมูระแปลว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่โบราณกึ่งสมัยใหม่

มีเนื้อมีหนังมีโครงร่างที่ใหญ่โตเหมือนผู้ชาย
จริงแล้วใครเห็นหลังเขาเนี่ยเหมือนผู้ชายนะ

ข้อต่อมาดาวประจำตัวเนี่ย

ตนุพันธุแปลว่าเป็นคนรักบ้าน
รักเง่าสักกระหลาดรักลูก

อะไรก็ตามทีถ้าเกิดเยนี่ไปมีความสัมพันธ์เมื่อไหร่จะมีความผูกพันมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป
เขาเรียกว่ามีสัญญาคือความผูกพัน

ถึงขั้น ดุ จุกจิกจู้จี้ดุ
ต่อกฎผิดต่อระเบียบคุณเคยสัญญาไว้คุณเคยพูดเอาไว้ถ้าไม่มาหลายเรื่องดุนะ โรคจิตหรือดุฮะ อ๋อเข้มงวด เข้มงวดถ้าคนมีความเข้าใจโลกก็จะบอกว่าดุแต่ถ้าเกิดคนจ้องจะหาเรื่องก็บอกเอ้ยมันโรคจิตเออเออ แกหาเรื่องฉัน ว่าโรคจิตอืม เข้าใจนี่

แล้วตามพื้นดวงเนี่ยพระจันทร์เล็งจุดเกิดแม่รักเขามาก
เพราะฉะนั้นเมื่อแม่รักมากเนี่ย ก็แปลว่าก็จะต้องถูกอบรมเลี้ยงดูไปในทิศทางที่พึงปรารถนาที่จะให้ดี
แต่ตัวของตุ๊กเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการแหกแหกเป็นบางช่วง
คือเดินมาแปดสิบเกือบดีแล้วอีกยี่สิบแหกไงมันก็เลยมีชีวิตที่ต้องไปเสี่ยง ต่อสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น
ขอย้อนกลับไปถามตั้งแต่สมัยเด็ก
ตุ๊กเป็นอีกหนึ่งคนถ้าสมมุติคำว่าวินัยนางมีวินัยที่สูงมากนางมีระเบียบที่สูงมาก
ย้อนกลับไปเด็กพ่อแม่เลี้ยงระบบแบบเหมือนทหารเลยเหรอ?
คือถ้าคนไม่รู้จะนึกว่าพ่อเป็นทหาร

ทุ่มมายืนเรียงแถวสามพี่น้องยิงปานงี้

แต่แปลงฟันหรือยัง ใช่แล้วจนถึงวันนี้
อายุสามสิบแปดคือฟันยังไม่เคยผูกเซ็กซี่

คือจะง่วงจะสายจะอะไรก็ต้องพับผ้าห่ม
ซึ่งเราทำตามความรู้สึกไง
แต่เพื่อนก็จะแบบแกต้องพับผ้าห่มตลอดเวลานะ

ถ้าสมมุติจะเปรียบเนี่ย

ตุ๊กสามารถพูดให้คนหลับได้

มีดาวพุทธเป็นดาวพระเคาะวงในที่สุดดวงแรก

เพราะฉะนั้นดาวสามดวงนี้เมื่อผูกดวงเป็นตัวเลข

แต่มันจะมีว่าในองศากำเนิด

ศาอะไรนำอะไรอะไรตาม
ถ้าคนที่มีองศาดาวพุทธนำอาทิตย์
บุคคลผู้นั้นจะคิดช้าจะไต่ตรอง

บุคคลผู้นั้นจะคิดเร็วทำเร็ว
แล้วบุคคลผู้นั้นจะรู้สึกว่าคนรอบตัวทำไมมันโง่อย่างนี้

ของตุ๊กเป็นไง ตุ๊กเนี่ยมันอาทิตย์
นามพุทธเลยเร็วรู้สึกว่าคนอื่นมันช้า

คนไปหมดเลย เป็นบางเรื่องเป็นเรื่องพูดคือคน

พอวันหนึ่งที่ไม่อยากพูดก็จะไม่พูดเลย

บางทีบางเรื่องเห็นแล้วก็มีความรู้สึกปงสังเวทก็ปล่อยให้ผ่านไป

โดยอาชีพทุกวันนี้แล้วเนี่ยจริงไม่ใช่อาชีพที่ที่บ้านอยากให้เป็น
หรือไม่ตุ๊กเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น

เรียน ตอนแรกจะเลือกหมออะไรแต่เอ็นไม่ติด

อยากเป็นอยากเป็นอันนี้ไม่ได้อยากเป็นด้วยเกี่ยวกับคำว่าเรียนเก่ง

อยากเป็นเพราะชอบจริตของอาชีพนี้

เพราะสุดท้ายพอเรียนเพศสัตว์ก็เลือกสาขาคลินิก
คือสาขาที่รักษาคนเหมือนกัน เห็นไหมคือ
เขาเกิดราศีมีนไอ้ดาวประจำตัวของคนเกิดราศีมีน
คนเกิดราศีมีนราศีธนูในประเทศนี้

ทำเอกสารว่าการดูแลเพื่อไม่ให้ป่วยจะได้ไม่ต้องมาซื้อยาชิ้นนี้คือจะตุ๊กจะเป็นคนที่ขนาดนี้เลยนะ ทำไมถึง
ปีสุดท้ายค่ะก็มีการประกวด
ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองต้องไปเตะตาอันนี้แล้วก็ประกวดอันนี้
ซึ่งพูดจริงนะสมัยนั้นที่ฮิตมากคือประกวดสาวแพรว

แล้วเอา มันมีอยู่เวทีแค่ไม่กี่เวที ไม่กี่เวที

สี่ก็ขอพ่อใส่คอนแทคเลนอยากสวยแล้วก็เลิกไว้ไว้
ผมม้าแล้วพอมสี่ก็เริ่มไว้ผมปัดมันตลกจังเลยอะนี่คือเรื่องเรื่องคือเปรี้ยวซ่าที่สุดในชีวิตเลยนะเปลี่ยนจากผมม้าเป็นผมปัดนี่คือที่สุดแล้วนะ

ตอนนี้กลับมาดูรูปเคยจำได้ว่าเป็นคนที่ผู้ชายจีบหลายคน
แล้วก็กลับมาดูรูปหน้าตาแย่มากที่ผู้ชายมาจีบ
คิดไปเองหรือเปล่า
บอกที่บ้านว่าประกวดแล้วพ่อแม่มารู้ตอนไหนว่าเรา
ตอนเข้ารอบสุดท้ายเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรอบสุดท้าย

เอาคุณแม่ก่อนให้คุณแม่ไปก่อน
แล้วคือพอได้ปุ๊บอะได้จากลงเวทีมาเลยสักสองทุ่มครึ่งอะ

แล้วก็ค่อยบอกคือมัดมือชกแล้วทำอะไรไม่ได้
เพราะประกวดแล้วมันไม่ไปไม่ได้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วดาวอะไรทำให้เขาเข้ามาในวงการบันเทิง
หนึ่งในดวงชะตานี้พระศุกร์เป็นมหาจักร

เอาดาวดังมาดูไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณนาตยาแดงบูหงา
คุณจินตราสุขพัฒน์คุณสินใจหงไทย

ช่วยเลือกรุ่นใหม่นิดนึงยาย่าคิมเบอร์รี่ ว้าว คิมเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ

งั้นแสดงว่าตุ๊กมีดาวที่จะเข้ามาในวงการ
สุกเนี่ยเด่นเป็นมหาจักร

แปลว่าคนนั้นรักและจดจำ
ดารานี่นะจะต้องเป็นคนที่เห็นแล้ว

ตุ๊กเขามีลาหูเร็งดวงชะตาอันนี้มาดีพร้อมเสียนะ
แต่มีข้อหนึ่งในขณะที่กำลังจะดำเนินไปในวิถีแห่งการเป็นดาราในวงการบันเทิง

ถ้าบ้านเราแข็งแรงจริงอะไรก็อะไรก็พังประตูบ้านเราไม่ได้

ดวงคุณตุ๊กอยู่ราศีมีนราหูเล็งลักษณ์เป็นดวงชะตาที่เป็นแม่ม่ายมีผัวกินผัวดวงกินผัวมีไม่ได้
มีแล้วต้องหย่าต้องเลิกมีแล้วไม่มีความสุขมีปัญหา

มีปัญหาสุขภาพอยู่เรื่องเดียว
มดลูกกับช่องท้องจะมีปัญหาเพราะดาวอังคารมดลูกเป็นนิดเนี่ย

แสดงว่าไม่สามารถมีแฟนเป็นคนไทยได้เลยค่ะ